มาดูเรื่องนี้กันหน่อยเป็นเรื่องราวความรุนแรงภายในครอบครัว
แต่มันรุนแรงถึงขั้นมีคนตายนะคะเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดบึงกาล
ลูกสาวคนโตของผู้เสียชีวิตเป็นคนให้ข้อมูลเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือ
บอกว่าแม่เนี่ยค่ะถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายบ่อยมาก
เอาไม้ฟาดเอาเหล็กฟาดจนฟันหักมาแล้วก็มีจนแม่เนี่ยต้องหนีออกจากบ้านไป
แต่พ่อเลี้ยงเนี่ยก็ยังโทรตามแล้วหลอกล่อให้แม่กลับบ้าน
อ้างว่าถ้าไม่กลับมาเนี่ยนะจะทำร้ายลูกมีลูกอีกสองคน
ทีนี้แม่กลับไปโดนทำร้ายจริงคราวนี้อาการโคม่าและสุดท้ายคือเสียชีวิตเลยนะคะ โอ้โห
พ่อเลี้ยงคนนี้โดนจับแล้วค่ะคุณผู้ชมไปดูจังหวะที่ตำรวจรวบตัวพ่อเลี้ยงคนนี้
เขาก็ไปอ้างนู่นอ้างนี่อ้างว่าเมียมีชู้บ้างอะไรบ้างแต่ก็เมาด้วยไงเดี๋ยวไปดูนะคะ

นั่งนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งนั่ง มุ่งเขาก็ซื้อเวทลินเน็ตสองคนครับทั้งหลังกันไปเบิ้งเลยครับ ไปเบิ้งครับ ได้ได้ได้ เดี๋ยวเจ้าที่สิพาตัวไปสอบสวนหาความจริงก่อน ตรวจหาสารเสพติดน้ำเนาะ ครับผม ครับ นี่นะคะ เมายาด้วยค่ะมีพฤติกรรมเสพยา
เสียชีวิตเลยนะคะเช้าวันนี้ตำรวจสพเมืองบึงกาลนะคะ
ไปจับนายกุญชรพิมพ์เกตอายุสี่สิบสองนะคะที่เป็นพ่อเลี้ยงที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยนะคะ
เขาก็รับสารภาพว่าทำร้ายร่างกายนางรัศดาพรพิมพ์เกตอายุสี่สิบสามปี
ผู้เป็นภรรยาจริงเขาอ้างว่าภรรยามีชู้
เขาบอกว่าเขาเตะเขาต่อยภรรยาเอาอิโต้ฟันด้วย
แต่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงที่เขาเมาค่ะเขาบอกว่าเขาเสพยาเสพติดนะคะ
ตำรวจก็นำตัวไปสอบสวนแล้วก็ตรวจหาสารเสพติดในร่างกาย
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นว่าเรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากลูกสาวคนโตของผู้เสียชีวิตนะคะ
เพราะว่าเธอมาร้องสื่อขอความช่วยเหลือเธอบอกว่าก่อนหน้าที่แม่จะเสียชีวิตนะคะ
ทะเลาะกับพ่อเลี้ยงแล้วก็โทรไปหาเธอวันที่แปดมิถุนายน
ใช้เบอร์โทรศัพท์ของคนใกล้สวนยางพาราที่แม่ไปขอความช่วยเหลือ
แล้วก็กลับไปหาเธอที่สกลนครเมื่อวันที่เก้ามิถุนายน
แต่พ่อเลี้ยงเนี่ยบอกว่าจะตามมาคมขู่ทุกอย่าง สุดท้ายเนี่ยก็เลยไม่ได้เจอแม่
พ่อเลี้ยงโทรไปขู่แม่บอกว่าถ้าไม่กลับมาเนี่ยนะจะทำร้ายน้องสาว
อายุสิบสามกับอายุสิบขวบสองคนนะคะเป็นลูกของแม่กับพ่อเลี้ยงนี่แหละ
บอกว่าจะทำร้ายน้องใช้มือตบหัวแล้วขู่ว่าเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ให้ไปเรียนหนังสือนะ
ไม่ให้เด็กไปเรียนหนังสือแม่ได้ยินพ่อเลี้ยงขู่แบบนี้
ก็ยอมกลับไปหาพ่อเลี้ยงที่บึงกาลวันที่สิบหกมิถุนายนนะคะ
เพราะว่าเป็นห่วงลูกอีกสองคนกลัวว่าจะถูกทำร้าย
กรกฎาคมลูกสาวคนโตบอกว่า แม่ไม่โทรมาหา
ปกติเนี่ยแม่จะโทรมาหาโทรคุยกันทุกวันครับแม่หายไปเลย
ถัดมาสองกรกฎาคมลูกสาวคนโตก็โทรศัพท์ไปถามน้องสาว
น้องบอกว่าแม่ไปสวนยางไม่รู้จะกลับตอนไหน
ผ่านไปอีกวันสามกรกฎาคม น้องโทรไปหาเธอแล้วขอโทษค่ะ
บอกว่าหนูโกหกหนูโกหกเรื่องแม่
เพราะถูกพ่อเลี้ยงทำร้าย
พ่อเลี้ยงยอมรับว่าชกค่ะ
ชกจนแม่เนี่ยเลือดคั่งในสมอง
แต่ตอนแรกทำเป็นอ้างว่าประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้ม
แต่ลูกสาวคนโตบอกว่าไม่ใช่หรอกไม่ใช่อุบัติเหตุหรอก
เพราะแม่เล่าให้ฟังบ่อยมากว่าพ่อเลี้ยงเนี่ยนะทำร้ายแม่
แต่ละทีเอาเหล็กฟาดบ้างแหละเอาไม้ฟาดบ้างล่ะ
ฟันหักก็แล้วอะไรก็แล้วแต่คราวนี้คือแม่เสียชีวิตเลยนะคะ
คือแม่เนี่ยรักษาตัวได้สองวัน วันที่สี่กรกฎาคมคือเสียชีวิตเลยอะค่ะ
อาการของแม่หลังจากที่กู้ภัยไปช่วยแล้วก็นำตัวไปส่งโรงพยาบาลบึงกาล
ตอนเช้าสองกรกฎาคมเนี่ยนะคะ กู้ภัยบอกว่า
แม่เนี่ย นอนซึมนิ่งไม่พูดไม่จา ที่หัวเนี่ยค่ะหัวโน แบบบวมเลยอะค่ะ
ตาด้านขวาบวมช้ำมีแผลฉีกขาดที่หน้าผากคือโดนอิโต้ฟันเข้าที่หน้าผาก
ฝีปากล่างแขนขวาขาซ้ายมีแผลหมดเลยฟันร่วงเลยนะคะ
คือฟันหลุดออกมาเลยนะคะตามตัวเนี่ยรอยฟกช้ำเต็มตัวไปหมด
เราทำภาพให้ดูแบบนี้ สาเหตุการตายคุณหมอบอกว่า
เลือดออกในสมองค่ะ ลูกสาวคนโตให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า
เนี่ยชาปนกิจศพแม่ไปแล้วเนี่ยนะเรื่องมันยังไม่จบ
เพราะว่าน้องเนี่ยกลัวพ่อมากไม่อยากกลับบ้าน
ลูกสาวคนโตก็ไปแจ้งความไว้นะคะแปดกรกฎาคมนะคะ
แต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีภาพโดนจับเมื่อสักครู่อะค่ะ
เหมือนกับว่าเธอก็กังวลใจไงพ่อเลี้ยงยังไม่โดนจับสักที
เธอก็กลัวกังวลเรื่องของความปลอดภัยนะคะทีนี้ค่ะ
ระหว่างก่อนจะโดนจับก่อนจะโดนจับตามภาพนี้
ลูกสาวคนโตของผู้เสียชีวิตบอกว่าพ่อเลี้ยงเนี่ย
ส่งข้อความไปขู่โทรศัพท์ไปขู่บอกว่าเนี่ย
ส่งน้องกลับมานะกลับมาที่บ้านนะ
ไม่งั้นจะแจ้งความว่ากักขังนุ่งเหนียว
ขู่ลูกสาวคนโตแบบนี้นะคะจนเมื่อวานพ่อเลี้ยงโทรมา
ตั้งแต่หกโมงเช้าอะเป็นสิบสิบสายเธอก็กลัวมาก
กังวลเรื่องของความปลอดภัยทั้งตัวเธอเองทั้งน้อง
สุดท้ายพอรู้ว่าพ่อเลี้ยงโดนจับโอ้โหโล่งใจเลยค่ะ
ตีกันมาประมาณสี่ปีแล้วค่ะแต่ว่าถ้าหนักสุดจะเป็นปี
สองปีที่ผ่านมาค่ะจะหนักสุดเลย วันที่สิบห้าเขาก็โทรมา
โทรมาช่วงเย็นให้น้องหนูมาโทรมาคุย แล้วก็น้องก็พูดประมาณว่า
โดนพ่อตบหัวสองครั้งแล้วก็บอกว่าเป็นลูกชู้
เป็นลูกชู้อะค่ะจะขู่น้องจะถีบน้องลงสะพานแม่น้ำสงคราม
ที่จังหวัดหนองคายอะค่ะ แล้วแม่หนูได้ยินแบบนั้นก็แบบ
แม่หนูกลัวน้องเป็นเด็กมีปัญหาเป็นโรคซึมเศร้าแม่หนูก็เลยกลับไปอะค่ะ
ค่ะอยากให้ตำรวจดำเนินการคดีเขาให้เขาติดคุกไป
เพราะว่าหนูก็เป็นห่วงความปลอดภัยของน้อง น้องก็โตเป็นสาวแล้วอะค่ะ
ติดต่อทางปวีนาไม่ได้มีอะไรพูดถึงมูลที่ปวีนาไหม
ก็หนูก็อยากขอความช่วยเหลือช่วยน้องหนูด้วย อืม
คือตอนนี้แบบหนูเป็นห่วงความปลอดภัยของน้อง คือหนูก็ไม่รู้ทางกฎหมายว่า
จะเอาน้องออกมาจะเอาออกมาได้ยังไงคือหนูไม่รู้ทางกฎหมายอะไรเลยค่ะ
เพราะว่าครอบครัวก็มีแต่ผู้หญิงมีหนูมีป้าแล้วก็มีแค่น้องแค่นี้แหละค่ะ
นี่นะคะลูกสาวคนโตอยู่สกลนครก็คือโตแล้วอยู่อีกที่หนึ่ง
แต่น้องเนี่ยค่ะตอนแรกอยู่กับพ่อเลี้ยงอยู่กับแม่ที่บึงกาลแล้วมันมาเกิดเรื่องแบบนี้

ฟังแล้วนี่มันโหดร้ายเหลือเกินนะฮะ
ถึงขั้นผู้หญิงคนหนึ่งต้องเสียชีวิตไปนะ ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับหลักฐานที่ลูกสาวคนโตของผู้ตายให้ทีมข่าวของเราได้ดูเนี่ย
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะ จะได้เห็นว่าโอ้โหเด็กเขาหรือว่าผู้ที่เสียชีวิตแล้วเนี่ยเขา
เขาต้องเจออะไรบ้างเนี่ยนะฮะเอาอย่างเนี้ยฮะ
ข้อความแชทที่พ่อเลี้ยงส่งมา สิบสาม กรกฎาคมหลังจากเผาศพแม่ไปแล้วนะครับ
พ่อเลี้ยงคนนี้เนี่ยส่งภาพกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสองมาให้เธอดู
แล้วบอกว่ามีอะไรจะบอกพร้อมกับภาพกระสุนปืน
ซึ่งมันคือการข่มขู่แน่นอน ค่ะ

พ่อเลี้ยงเนี่ยยังพยายามหวานล้อมให้ส่งลูกสาวอายุสิบสามกับอายุสิบปีเนี่ย
คืนมาด้วยโดยบอกว่าเดี๋ยวจะให้เงินห้าหมื่นนะ
แล้วเดี๋ยวขอกระดูกแม่เนี่ยกลับมาทำบุญร้อยวันด้วย
พร้อมกับถามว่าเงินห้าหมื่นเนี่ยพอต่อการเป็นทุนเปิดร้านเนื้อย่างไหม
ลูกสาวคนโตของผู้ตายก็บอกว่าเรื่องน้องเนี่ยตอนนี้
น้องยังทำใจเรื่องแม่ไม่ได้ ยังไงซะเดี๋ยวเปิดเทอมเนี่ย
เดี๋ยวน้องก็ต้องกลับไปเรียนอยู่แล้วนี่ฮะก็พยายามบอกไปอย่างนั้น ค่ะ
ตัวนายกุญชรก็ยังพยายามโทรหาลูกสองคนเพื่อจะเกลี้ยกล่อมให้กลับบ้านที่บึงกาฬนะครับ
ระหว่างนั้นลูกสาวคนโตบอกอัดคลิปเสียงเก็บเอาไว้ด้วย
พ่อเลี้ยงเนี่ยพูดถึงเหตุจูงใจทำนองว่าแม่เนี่ยโอนเงินไปให้กับชู้ตั้งล้านหนึ่งนะ
แล้วในคืนเกิดเหตุชู้ของแม่เนี่ยโทรมา แม่เนี่ยก็ไปแอบคุยโทรศัพท์
พ่อก็เลยโกรธพ่อก็เลยลงมือก่อเหตุแต่ไม่ได้ตั้งใจถึงขั้นเสียชีวิต
แล้วก็ไม่ได้เสียชีวิตด้วยเขาอ้างอย่างนั้น
เด็กก็พยายามถามว่าถ้าอย่างนั้นใครฆ่าแม่หรือพ่อเนี่ยไปฆ่าแม่ทำไม
นายกุญชรก็บอกว่า พ่อเป็นคนทำเองแต่พ่อไม่ได้ตั้งใจให้ตาย
แล้วก็ถามลูกว่าเอาแล้วนี่เห็นแม่กันหรือยัง ลูกบอกว่าเห็นแล้ว
ตั้งใจเฮ็ดมันตายเนาะ มีแต่ว่าพ่อลาก็ได้ เห็นแล้วตัวแผล เห็นแล้วบ่ ได้เบิ่งพร้อมอยู่บ่ทางหลังบัดทีนี้ เห็นแล้ว อืม อยากเบิ่งอยู่บ่ เดี๋ยวอีกเพิ่ง
ฮะเขาอัดเสียงกันไว้เนี่ยคือนี่ฆ่าคนตายนะ
แต่ทำเหมือนกับเป็นเรื่องธรรมดาเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เรื่องนี้นะคะเราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลย
ในซอยเป็นถนนดินแดงมีบ้านคนอยู่หลังเดียว
ซอยข้างมหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุดรธานีวิทยาเขตบึงกาฬเนี่ยค่ะ
สภาพซอยเป็นแบบนี้ ทีมข่าวได้ไปคุยกับนายมงคลดวงพรมอายุสี่สิบปีนะคะ
เขาเล่าให้ฟังค่ะบอกว่าตีสามครึ่ง สองกรกฎาคมที่ผ่านมา
ได้ยินเสียงคนขี่รถจักรยานยนต์ผ่านหน้าบ้าน แล้วก็ขี่ผ่านไป
ตีสี่ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์คันเดิมผ่านหน้าบ้านอีกรอบ
คราวนี้ได้ยินเสียงทะเลาะกันโหกเวกโวยวายจนตีสี่ครึ่ง
ได้ยินเสียงผู้ชายร้องขอความช่วยเหลือช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยเมียผมด้วย
นายมงคลบอกว่าก็รีบออกไปดูนะคะกลัวว่าเป็นคนเมาแล้วจะไปขี่รถจักรยานยนต์
ตกคลองตกอะไรไป พอออกไปดูเห็นสองสามีภรรยาค่ะ
อยู่ในสภาพไม่ใส่เสื้อผ้าอะไรเลยคือเปลือยนะคะ ครับ
ผู้หญิงนอนหมดสติเปลือยกายคลุกน้ำขี้โครนอยู่กลางถนน
ส่วนผู้ชายเมาค่ะ ในมงคลยืนยันว่าเมาจริง
แล้วก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือบอกว่าช่วยเมียผมหน่อย
ผมตีเมียผมเองจะจับผมก็จับได้เลยนะตอนนี้ ครับ
นี่ค่ะจากนั้นเนี่ยก็พูดไปเรื่อยเลยก็คงเมามากอะค่ะ
อ้างว่าตีเมียเพราะเมียมีกิ๊ก อ้างว่าตีเมียเพราะเมียเอาที่ดินสามสิบกว่าไร่
ไปขายไปกู้เงินจากธนาคารไปให้กิ๊ก จนนายมงคลบอกว่าก็ต้องพยายามบอกให้ฝ่ายชายสงบสติอารมณ์
แล้วก็เอาเสื้อผ้ามาใส่ให้ส่วนฝ่ายหญิงก็เอาผ้าปูที่นอนมาคลุมเนื้อคลุมตัวให้
แล้วก็รีบแจ้งตำรวจนะคะ นายมงคลบอกว่าเขาก็สังเกตว่าข้างถนนเนี่ย
มันก็มีร่องรอยการต่อสู้ด้วยค่ะมีเศษกระจกแตกอยู่ตามทาง
แล้วก็ตัวผู้ชายตัวพ่อเลี้ยงอะนะ
ถือกระจกมองข้างรถจักรยานยนต์นะคะแล้วก็ทิ้งไปในรถของตำรวจ
จำได้เนอะก็ผมลุกขึ้นมาตอนตีสามครึ่ง
ก็ได้ยินเสียงรถขึ้นมาจากกุฎทิงขึ้นไปราชพัฒน์
ก็ผ่านไปประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงได้
เขาก็ลงมาอีกเสียงคนทะเลาะกันโหกเวกเลย

คราวนี้ก็ประมาณตีสี่ครึ่งก็ได้ยินเสียงเสียงคนบอก
ช่วยด้วยซอยเมียผมแน่ประมาณนี้นะ
พาเมียผมไปโรงพยาบาลเนี่ยคือตะโกนนานมาก
แล้วก็เห็นตามสภาพนะครับ ก็คือว่าสงสารผมก็เลยกลับขึ้นมา
แล้วก็เอาเสื้อผ้าไปให้ใส่แล้วก็เอาผ้าไปคุมแฟนเขา
คือผู้หญิงไม่รู้เรื่องแล้ว พอหน่วยกู้ภัยมาปั๊บ
เขาก็ไปเปิดดูแล้วก็เช็ดขี้โคนออกคือผู้หญิงเนี่ยข้างขวาเนี่ย
แล้วก็ตานี้ในตานี่แดงมากเลยทั้งสองข้าง แต่คิดว่าเขาคงทะเลาะกันอย่างแรงเลยล่ะ
เพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นคือว่าย่านี้แตกกระเจิงหมดเลย
แต่ว่ารถมอไซค์ยังสภาพดีอยู่นะถ้าว่าคิดว่ามอไซค์ล้มก็คงไม่ใช่
แต่คาดว่าน่าจะน่าจะทะเลาะกันใกล้ๆแหละเพราะว่ามันมีมันมีร่องรอยของการต่อสู้
ใช่ครับใช่แต่ว่าผมหาอาวุธเดินดูก็ไม่มีไม่มีมงไม่มีมีดไม่มีอะไรค้อนเขินอะไรก็ไม่มี

แม่นี่อายุเก้าสิบแล้วนะฮะ นี่ฮะคือแม่เนี่ยบอกยังไม่รู้เลยนะ

ที่ผ่านมาก็ไม่รู้เรื่องลูกชายกับลูกสะพ้ายด้วย
ว่ามีปัญหาอะไรกันตอนนี้ห่วงก็คือหลานสองคนนะ
แต่ว่าพี่สาวเขาก็มารับไปอยู่ที่สกลนครแล้ว

ขอกินตัวเขาก็ได้ น้ำบ้านน้ำเงี้ยงเนาะ
ก็สิให้กินอยู่ตัว

ยายทราบไหม ไม่รู้เลย ไม่ทราบ ไม่รู้เลย ไม่รู้ก็ว่าไม่รู้เนาะ ว่าความจริง
ค่ะ จะนอน
อยู่บ้านฉันก็รู้ เขาเวลาเขาไปทำงานเขาก็ไปกันสองคนเงี้ยเนาะ เออ ไปสองคน รู้ไหมยายว่า

ส่วนเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างสองสามีภรรยาเนี่ย

คือปกติเขาก็ไม่ค่อยสูงสิงกับใครเพื่อนบ้านบอก
กรีดยางเข้าบ้านมีปากเสียงอะไรกันบ้าง
แต่ว่าเพื่อนบ้านเขาก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวด้วยเรื่องส่วนตัวอะไรพวกนี้ไง
แต่ตัวนายกุญชรผู้ต้องหาเนี่ยชอบไปอ้างกับชาวบ้าน
เวลาทะเลาะกับเมียประมาณว่าเนี่ยเมียนอกใจอะไรประมาณอย่างนี้

เขาไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แล้วนะครับ

ได้คุยกับ

บอกว่า ผู้ตาย

ชีวิต

สงสารไงคะต้องร้อง

ส่วนเรื่องทางคดีนะครับภูมิกับการสพเมืองบึงการพันธมตเอกวิชญานนท์นิติกุล
บอกกับเราว่านายกุญชรเนี่ยหลังจากถูกคุมตัวได้นำมาสอบปากคำ
ยังให้การวกวนนะครับนำตัวไปตรวจสารเสพติด
พบว่ามีสารเสพติดในร่างกายแจ้งข้อหาเรื่องการเสพยาเสพติดไปแล้ว
ส่วนเรื่องการทำร้ายร่างกายหรือว่าทำให้เขาเสียชีวิตเนี่ย
เดี๋ยวต้องรอสอบปากคำเพิ่มอีกครั้ง คือดูจากสภาพแล้วเนี่ยฮะ
ตำรวจบอกพรุ่งนี้ดีกว่าคุณเขียนมาสอน
ยังพูดจาวกวนไม่รู้เรื่องเลยค่ะ คนนี้ไม่น่าคุยกันรู้เรื่อง
นะเรื่องจะสารภาพไหมไปทำร้ายเขาแบบไหนเขาเสียชีวิตอะไรยังไงเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้สอบปากคำอีกครั้งแล้วจะแจ้งข้อหาต่อไปนะคะนะครับ